คุณผู้ชมข่าวนี้เนี่ยอ่านแล้วก็ไม่นึกว่าคนก่อเหตุจะอายุแค่สิบหกเท่านั้นเอง

ทำมาแล้วห้าครั้ง แล้วคนเป็นแม่ทนไม่ไหวครับเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนกับสื่อครับหวังจะได้ รับความเป็นธรรม โอ้โฮ ฮะ
แล้วจุดตรงนี้คือห้องน้ำที่
ลูกสาวแม่เขาโดนบังคับมาครับ
ไม่อยากจะนึกเลยว่าตัวลูกสาวที่โดนเนี่ย

มาคุยกับนักข่าวมาเจอกับนักข่าว
เพราะว่าลูกสาวแม่เนี่ยโดนวัยรุ่นอายุสิบหกปี
ใช้อาวุธบังคับล่วงละเมิดทางเพศไปห้าครั้ง
เท่านั้นไม่พอไอ้ที่เล่าไปเนี่ยเสี้ยวเดียวนะ

ล่าสุดไอ้คนก่อเหตุพาเพื่อนมาร่วมด้วยนะ

ตัวแม่กับสามีรับจ้างออกไปทำงานแต่เช้าเลยพาลูกคนเล็กไปด้วย
คนที่อยู่บ้านก็คือลูกสาววัยสิบสาม กับลูกอีกคนหนึ่งวัยเก้าขวบ อืม
ตุลาคมที่ผ่านมาแม่ กลับบ้านมาเห็นครับ
ทำไมลูกสาวดูซึมอะพี่เบิร์ต

ไม่พูดไม่จาแม่ก็เลยอะงั้นถามลูกคนเล็กแล้วกัน
ลูกเก้าขวบเนี่ย ปรากฏว่าลูก เก้าขวบเล่าให้แม่ฟังครับ ใกล้ศาลเจ้ามี มันมี
บอกว่าอ๋อแม่ พี่เขาไปโดนวัยรุ่นอายุสิบหกพาเข้าห้องน้ำ
พาเข้าไปไม่รู้อะไรมีเสียงร้องคล้ายกับพี่เจ็บ
แต่แม่ก็ไม่กล้าถามต่อไง
กลัวว่าเดี๋ยวถ้าถามว่าลูกไปโดนที่ห้องน้ำตรงไหน

บ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมยี่สิบตุลาคม
ชาวบ้านมาแจ้งว่าลูกสาวโดนเยาวชนคนเดิมเลย
พาเข้าห้องน้ำตรงศาลเจ้าแห่งหนึ่ง
พาเข้าไปแม่ก็เลยตัดสินใจต้องเปิดใจคุยกับลูกแล้ว ก็คุยกับลูกสาวจนลูกสาวยอมเปิดปากเล่าให้ฟังว่าอืม
ครั้งที่หนึ่งถึงสามเนี่ยโดนเอาปืนขู่เอามีดขู่
บังคับหนูพาไปที่บ้านคนก่อเหตุ

ส่วนครั้งที่สี่เนี่ยเมื่อสิบเก้าตุลาคม
ตอนกำลังหนูเล่นน้ำอยู่ในลำห้วยอะนะ
ไอ้นั่นมันชักมีดจี้หนูบังคับไปห้องน้ำสารเจ้า
และล่าสุดก็คือวันศุกร์ที่แล้วยี่สิบตุลาคม
คนเดิมก็ขี่รถมาดักรอชักมีดบังคับหนูให้ไปลงมือให้ไปห้องน้ำศาลเจ้าอีกครั้งหนึ่ง
แต่ครั้งนี้แม่ไอ้นั่นมันพาเพื่อนอายุสิบสี่มาด้วย

แม่ของฝั่งผู้ก่อเหตุก็ท้า ให้แม่ของน้องที่เสียหายแจ้งความ
เป็นคลองเป็นห้วยแม่จ้ะไปเล่นน้ำน้ำมูเด็กน้อยแจ้งความวันที่ยี่สิบนั่นเลยจ้ะเวลา ทุ่มหนึ่งจ้ะหนูไปนะประมาณทุ่มสองทุ่มนี่แหละจ้ะ

ไปหนูก็เพิ่นก็ให้ไป อั่น โรงพยาบาล
ไปตรวจร่างกายมาเบิดแล้วจ้ะแต่ว่าหมอเพิ่นบอกว่าอั่นผลสิออกประมาณเดือนหนึ่ง
แม่จ้ะ ต้องรอแต่ว่าหมอเพิ่นเพิ่นนัดอยู่ อั่น วันอังคาร
สิฮอดนี่แหละจ้ะไปเจาะเลือด พอนักข่าวรับเรื่องมา
คุณผู้ชมก็ต้องลงพื้นที่ห้องน้ำนี้ที่เราเปิดภาพแรก
ดูห้องน้ำสารเจ้าอะ เก่าเลยโอ้โหดูดิ เออ
มี เศษอะไรบ้างอะนะ อะ เออ ไอ้ที่ ที่ตกอยู่นะมี ทั้งก้นบุหรี่ และซองถุงยางอนามัย
และถุงยางอนามัยใช้แล้วคุณผู้ชมทิ้งไว้แบบนี้
อุปกรณ์เสพยายังมีเลย แล้วน้องผู้เสียหายครับก็ก็เล่าให้ฟังนะ
เล่าไปก็น้ำเสียงดูยังหวาดกลัวอยู่น้องเขาบอกว่า
คนก่อเหตุเนี่ยมาจีบเธอแต่เธอไม่ได้สนใจ
สุดท้ายคนก่อเหตุมันดักดักเจอเธอแล้วก็เอาปืนจี้บังคับให้ไปที่บ้าน
แล้วก็ก่อเหตุครั้งแรกไปหลังจากนั้นก็ใช้วิธีนี้
ทำเรื่อยมาใช้มีดขู่บ้างใช้ปืนขู่บ้าง
แล้วที่น้องเขาไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเพราะว่า
โอ้โหไอ้คนก่อเหตุวัยสิบหกเนี่ยนะขู่จะฆ่าเธอ
และขู่จะฆ่าน้องชายเธอน้องชายเก้าขวบนั่นน่ะ
ตำรวจสภ.น้ำพองยืนยันว่าคดีนี้ไม่ได้ล่าช้าแต่อย่างใด
แต่เนื่องจากผู้เสียหายเป็นเยาวชนเดี๋ยวต้องรอผลตรวจร่างกาย
และรอให้สหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำด้วย
หลังจากนั้นจึงจะยื่นสารขออนุมัติหมายจับครับ
โดยคนก่อเหตุทั้งสองคน ตำรวจเขารู้ตัวแล้วนะ
แล้วรู้ตัวที่กบดานแล้วด้วยคุณผู้ชมฮะ
อย่างไรก็ตามอย่างไรก็ตามถ้าหากว่า คนที่ถูกกล่าวอ้าง
คนที่ถูกกล่าวหาก็คือเด็กวัยสิบหกแล้วก็เพื่อนร่วมแก๊งวัยสิบ
รวมไปถึงคุณแม่ของน้องวัยสิบหกอยากจะชี้แจงว่า
ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างอื่นนะ เรียนเชิญได้นะครับ อ่า
ผู้ปกครองพามานะผู้ปกครองพามาเลย